คุณผู้ชมคะมีหลายประเด็นที่ให้ขยายผลค่ะ
ทั้งเรื่องของการปราบรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล

ไม่ว่าจะเป็นผับเป็นร้านเหล้าใกล้กับสถานศึกษา
เรื่องของการเปิดโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็จะมีการปราบปรามอย่างจริงจังนะคะ

เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลคอสช.
ที่ได้ประกาศกล้าวต่อสาธารณชน
ว่าจะจัดการแก๊งมาเฟียให้สิ้นซากไปจากประเทศไทย

ถูกมอบหมายให้พี่ใหญ่อย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
ควบคุมดูแลจัดการผู้มีอิทธิพลใน สิบหก ฐานความผิด
เช่น นายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ

และผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
โดยเริ่มดีเดย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพัน
ผ่านคณะกรรมการเรื่องการบูรณาการ
การปราบปรามผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น
ซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าจะสามารถปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหกเดือน

สามารถรวบรวมรายชื่อผู้มีอิทธิพลได้ถึง หกพัน รายชื่อ
ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งถูกเข้าจู่โจมตรวจค้นจับกลุ่ม
รวมไปถึงการเรียกตัวมาปรับทัศนคติ
นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการกับกลุ่มผู้มีอิทธิพล
เชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาติ
ถูกขึ้นบัญชีดำไว้อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ทั้งการบุกค้นบ้านสะสมทรัพย์ของตระกูลการเมืองในพื้นที่นครปฐม
บ้านนายประชาประสบดีอดีตรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
บ้านนายชาดาไทเศษอดีตสสพรรคชาติไทยพัฒนา
ผู้กว้างขวางในพื้นที่อุทัยธานี
หรือแม้แต่นายวรชัยเหมะ แกนนำนปชก็ถูกบุคคลบ้านเช่นเดียวกัน
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีเป้าหมายเพื่อต้องการล้างบางขั้วอำนาจเก่า
ขณะที่ฝากฝั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ขานรับมาตรการในครั้งนี้
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้ายตำรวจที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง
ในสิบหกฐานความผิดออกจากพื้นที่โดยให้มาช่วยราชการที่กองบัญชาการ
กว่า หนึ่งร้อย นาย พร้อมกับมีคำสั่งตั้งศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ
แต่กระนั้นความเคลื่อนไหวของมาตรการนี้กลับเงียบหายไป
ตั้งแต่ครึ่งปีแรกของปี สองพัน
จนกระทั่งเกิดเหตุลูกชายผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสที่จังหวัดเชียงใหม่
นำไปสู่การสืบประวัติตรวจสอบธุรกิจ
ก่อนที่จะพบว่ามีการกระทำผิดหลายอย่าง
เช่นเปิดโรงแรมโดยไม่มีใบอนุญาต
รวมไปถึงการเปิดสถานบันเทิงใกล้สถานศึกษา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน
มีกฎหมายอยู่แล้วให้กระบวนการทำเขาทำงานสิ อย่าไปให้ท้ายใครทั้งสิ้นนะนะผมไม่เคยให้ท้ายใครทั้งสิ้นข้าราชการก็ต้องทำตามกรอบตาม
ระเบียบวินัยตามกฎหมายทำนอกกฎหมายก็ต้องถูกลงโทษ นั้น
ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
ถ้อยคำของผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
กระตุ้นให้ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครอง
ตอบสนองนโยบายนี้อย่างแข็งขัน
ท่ามกลางความหวังของคนในสังคมที่อยากเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงจังมากกว่า
ปัญหาชั่วครั้งชั่วคราวแค่ไฟไหม้ฟาง
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน